สุดยอดพระเอกฮอลลีวูดมีรางวัลการันตีเยอะแยะนะฮะ
มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็อยู่ภูเก็ต
ภูเก็ตเสร็จปั๊บครบตามแซนบล็อกเสร็จปั๊บมาเที่ยวกรุงเทพ
ภาพแรกที่เขาประทับใจเขาถ่ายรูปอะไรลงในสื่อออนไลน์ของเขารู้ไหม

สายสื่อสารเพียบเลยว่ะ โอ้ my god สายไฟ ระยงระยางยุ่งเหยิง
นั่นแหละนี่แหละครับเมื่อช่วงค่ำวันนี้
ชาวออสเตรเลีย อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีนะครับ
โพสต์ระหว่างออกไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างในกรุงเทพมหานคร
โพสต์แรกที่เจ้าตัวโพสต์คือภาพสายไฟสายสื่อสารพันกันยุ่งเหยิงแบบนี้
มีทั้งชาวเน็ตทั้งชาวต่างชาติชาวไทยก็ไปคอมเมนต์สิครับ
เป็นพันกว่าคอมเมนต์โดยเฉพาะชาวเน็ตไทยบอกว่า
เที่ยวเชียงใหม่ดีกว่าบางคนบอกว่า
บริษัทเน็ตเอกชนทำไมไม่รวบวางสายสัญญาณเป็นชุดเดียวกัน
แยกออกมาทีละเส้นดูรกรุงรังไปหมดทุกที่
ส่วนบางคนระบุว่ากูอายแทน
นอกจากนี้รัสเซลนะครับยังได้ถ่ายภาพไปตามสถานที่ต่าง

ซึ่งก็มีแฟนหนังเข้าไปคอมเมนต์ตอบมากมายนะครับ
โดยระบุว่าหน้าตาดูมีความสุขมากนะฮะ
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่รัสเซลจะมาที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ทวิตเกี่ยวกับการกักตัวบอกว่าเฮ้ยเขาให้รายละเอียดชัดเจนดีมากเลยนะ
ถ้าคุณฉีดวัคซีนครบสองเข็มและกักตัวครบสิบสี่วัน
รวมทั้งตรวจโควิดผ่านสี่ครั้ง
ว่าเป็นการกักตัวอยู่แต่ในภูเก็ต

หลังจากนั้นคุณจะได้เดินทางไปไหนก็ได้ในประเทศไทย

การมาเยือนไทยครั้งนี้รัสเซลนะครับ

คือเรื่องนี้ถ่ายทั้งไทยในไทยแล้วก็ในอเมริกา
สำหรับรัสเซลโครนะครับเป็นเจ้าของรางวัลออสการ์
สาขานักแสดงนำฝ่ายชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์

ซึ่งคนไทยนะครับก็ดูหนังเรื่องนี้กันเยอะมากนะฮะ
แล้วเขาก็ยังเคยได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม
จากทั้งรางวัลลูกโลกทองคำ
แล้วก็รางวัลบาฟต้าจากภาพยนตร์เรื่องจำได้ไหม
นี่ครับนานแล้วนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าโน่นนะครับ
เรื่องของสายสื่อสารต่างเนี่ยนะ

ถ้าเราเป็นสายธรรมดาแล้วเซลโคเขาจะถ่ายเหรอ
พอเรามีความพิเศษความไม่เหมือนบ้านเขา
คุณเป็นคนคิดบวก Positive thinking มาก

มาประชาสัมพันธ์สายไฟฟ้าบ้านเราประเทศไทย

มาที่ด้านหลังนี้ตอนนี้ก็ดังเหมือนกันฮะ

ประกาศเอาจริงเอาจริงขนาดไหนเดี๋ยวเตรียมทุ่ม

ดึงลิซ่ากับแอนเดียแอนเดียคือใคร

แอนเรียนี่คือเป็นนักโอเปร่าเสียงเบอร์หนึ่ง

จักรวาลเลยเหรอใช่ ดาวแถวนี้ไม่มีมนุษย์แล้วมีโลกใบนี้แหละ ใช่
ดังขนาดไหนค่าตัวของเขาอย่าโกกัน

เวลาจะเชิญเข้ามาค่าตัวของแอนเดรียเนี่ยแพงกว่าลิซ่า

คือให้ช่วยลดค่าตัวลงมาหน่อยอยากจะเชิญมาเหลือเกิน
โอเปร่านี่คือเสียงแบบโซปราโน่เลยนะฮะ
แอนเดรียโบเชวี่พูดสักห้าวันเนี่ย
บางคนบอกก็กูไม่รู้จักจะให้เอาพี่พี่จินมาได้ไหม
เอาพี่เอกมาเนี่ยอย่างนี้จะเข้าใจมากกว่า
แต่ท่านรัฐมนตรีประกาศเรียบร้อยแล้ว
ว่าจะเชิญสองท่านนี้ก็คือลิซ่ากับแอนเดรียมาบ้านเราประเทศไทย
รัฐมนตรีการท่องเที่ยวและกีฬาก็คือท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ
ยืนยันว่าเชิญและจ้างสองคนนี้มาแน่นอน
งบประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท อ้าวไหนบอก สองร้อย ล้าน

จ้างสองคนคนละร้อยล้านส่วนอีกสามร้อยล้านเนี่ย
เดี๋ยวจะเป็นการบริหารจัดการ
เพราะตามรายงานบอกว่า สองคนที่มาเคาน์ดาวน์ปีใหม่ประเทศไทย
อาจจะไม่ได้เข้าดาวน์ในพื้นที่เดียวกัน
ลิซ่าอาจจะถูกรับเชิญไปที่จังหวัดภูเก็ต

และเช่นเดียวกันกับลิซ่าที่ไปเต้นที่นู่นเนี่ยลาลิสาเนี่ย

อะไรนะสองร้อยล้านและอีกสามร้อยล้านอะ
ล้านเดี๋ยวจะขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี
ในการที่จะของงบประมาณมาจ้างสองคนนี้
แล้วอีกสามร้อยที่เหลือเดี๋ยวภาคเอกชนก็คงยื่นมือมาช่วย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ยืนกรานแล้วว่า สองร้อย ล้าน
ประเทศไทยปีนี้สิ้นปีนี้อย่างแน่นอน
แต่ตอนนี้ชาวเน็ตและชาวบ้าน

เสียงแตกขนาดไหนเอาเฉพาะชาวบุรีรำก่อนเลยประกัน
ชาวบุรีรำซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องลิซ่า
ชาวบุรีรำหลายคนเขาบอกว่าเห็นด้วย

อยากให้กลับบ้านเกิดมาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจหน่อย
เพราะลิซ่าเนี่ยพูดอะไรก็คล้ายน้องยาย่าไหม

ตอนนั้นลิซ่าบอกลูกชิ้นยืนกิน
แป๊บเดียวล่ะรายได้ต่อวันทะลุล้าน

ก็ขนาดเราอยู่ที่นี่เรายังต้องสัญหามากินกันในรายการ
เพราะลิซ่าคนเดียวมีอิทธิพลขนาดนี้
ดังนั้นหากลิซ่ากลับมาได้รับเชิญและกลับมาบ้านเราประเทศไทย
หรือจะกลับมาที่บุรีรำรับรองได้ว่าเศรษฐกิจเฟื่องฟูแน่นอน
อันนี้มุมเห็นด้วยแต่มุมไม่เห็นด้วยบอกเท่าไหร่นะฮะ
ล้านเฮ้ยมึงเอามาให้กูดีกว่าให้กูแปลว่าอะไร
เอามาซื้อวัคซงวัคซีนมาบริหารประเทศแก้ไขสถานการณ์น้ำท่วม
มีปัญหาต่างอีกมากมายทำแบบนี้ดีกว่าฟังจากนานาทัศนะ
อันนี้เห็นด้วยแล้วมีแบบไม่เห็นด้วยไหมไม่เห็นด้วยไงอีกคนนึงอะ

มีไหมฮะ

ชาวเน็ตบอกว่า ไม่ค่อยสบายใจ
ชาวเน็ตไม่ถูกใจคือไม่ได้ไม่ใช่ไม่ชอบลิซ่านะ
ลิซ่ามากและชื่นชมลิซ่ามาก
แต่ไม่สบายใจที่จะเอาเงินสองร้อยล้านไปใช้จ่ายแบบนี้
ซื้อวัคซีนดีเด็กจะเปิดเรียน
อยากจะเปิดเรียนจะตายยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย
เอามาทุ่มทุนในกระบวนการแบบนี้น่าจะดีกว่า
แล้วบางคนบอกอย่าหาว่าด่ากันเลยนะ

หากทำงานไม่ดีลิซ่าก็ไม่ช่วย

และงบประมาณจ้างดาราเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่น

ส่วนคนที่รักลิซ่ามากปล่อยเขาไปเถอะ
อย่าเอาลูกกูอะก็รักลิซ่าเหมือนลูก
อย่าเอาลูกกูมาทำแบบนี้เลยไม่เหมาะสมนะฮะ

เขาดาวน์ปีใหม่ประเทศไทยแน่นอน
อย่าเพิ่งละสายตาและข่าวนี้ต้องชมด้วยตาฮะ
กระแสลิซ่าดังเหลือหลายจริง
ขนาดใบปอรัตยายังร้องเพลงที่เราร้องไม่ได้อะ
แต่ใบปอร้องได้ฟังเต็ม
ใบปอและจิยาร้องได้คือแกะเป็นภาษาคาราโอเกะเรียบร้อยเลย

ผมว่าเพลงนี้ ถ้าผับเปิดเมื่อไหร่แล้วก็โอ้ โหเฮโอ้โหเฮ อะไรฮะ เรียบร้อย
คุยกันไว้ก่อนนะฮะว่าผิดล้านเปอร์เซ็นต์
อ้าวแปลว่าอะไรคือแกะเนื้อมาไม่ใช่เหรอ
ลงรูอะไรด้วยอะอันนี้แกะเนื้อเองแต่งเองอย่าดราม่าแต่ดราม่ามาฮะ
ราม่ามาบอกเฮ้ยทำแบบนี้มันละเมิดลิขสิทธิ์เขาหรือเปล่า
อันนี้มันไปหมิ่นลิสาลาลิสาตัวจริงเขาหรือเปล่าจนกระทั่งใบปอรัตติยาต้องออกมาขอโทษนะ
ลบเพลงนี้ออกไปแล้วตอนแรกตั้งใจจะสร้างรอยยิ้ม
ตอนนี้เนี่ยใจคอไม่ค่อยดีแล้วฮะใบปอรัตติยานะฮะ
นี่คือความดังของลาลิสาของลิซ่า
คุณผู้ชมกรุณาแสดงความคิดเห็นมาเพียบเลยพี่ต้นพี่ปุ้ย
เห็นด้วยใช่ไหม มีทั้งสองอย่างแต่ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะ

คือถ้าเกิดว่าบ้านเมืองอยู่ในภาวะปกติเนี่ยจ้างมาเนี่ยคือดีนะ
ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำนะที่ผ่านมาเคยทำ
แต่ตอนนี้เราใช้เงินเยอะแล้ววิกฤตโควิด
มาดูแลเรื่องของวัคซีนก่อนดีกว่าไหมนะคะ